ดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะอันนี้เป็นโจรมักน้อยค่ะถามว่าทำไมมักน้อยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อลายพลางสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
บุกเข้าไปในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะคุณผู้ชม ถ้าเข้าไปในร้านเซเว่นทำอะไร
ไปเอาเงินในเคาน์เตอร์ไง อ่าแต่นี่ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่นะ
มาแล้วชนไม่สนใจหน้าอิดหน้าพรม
เดินปลีไปที่ ชั้นวางขวดนม ไปที่
ที่ขวดนมเป็นลิตรไปหยิบขวดนมหนึ่งลิตรเดินออกไป

อยากสูงค่ะอยากดื่มดมรักแคลเซียมนะคะ

คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะ
สดร้อนตีสามของคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
กล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่สามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนเลย
ผู้ชายคนนี้ ถ้ากะอายุนะสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีอะค่ะเนี่ย
เดินเข้ามาเนี่ยนะรองทงรองเท้าก็ไม่ใส่ด้วย
ไปที่เคาน์เตอร์ขายนมไปหยิบขวดนม
แล้วก็ออกจากร้านเซเว่นไปเลยนะคะ
เว่นจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือสาขาริมถนนสายเลย
เชียงคานตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ตอนเข้าไปโอ้โหพนักงานเขาก็ตกอกตกใจ
ดุดันขึงขังเข้าไปนะฮะ
นึกว่าจะไปชิงทรัพย์ชิงเงินเปล่าไปเอานมค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยพนักงานก็ตกอกตกใจนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วไม่นะคว้านมขนาดหนึ่งลิตร
แล้วก็เดินหนีออกจากร้านหน้าตาเฉย
ขณะที่ตำรวจลงพื้นที่มาตรวจสอบ

ปรากฏว่าจู่ก็ได้รับแจ้งจากพนักงานเนี่ยนะคะ
บอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมมาโผล่โลตัสแล้วนะ
ได้รับแจ้งอีกเหตุหนึ่งบอกว่าคนร้ายเนี่ย

อยู่ห่างจากร้านแรกสักประมาณเจ็ดร้อยเมตร
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไม่น่าจะผิดตัวในมือยังถือขวดนมหนึ่งลิตร
มาจากเซเว่น มาจากเซเว่นอยู่เลยค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะคะพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
เดินเข้าไปในร้านด้วยสีหน้าท่าทางดุดันคึงขังเหมือนเดิม
หมวกกันน็อกค่ะแล้วก็หยุดตรงที่เคาน์เตอร์
ถามว่าทำอะไร ทำอะไรไปขอพนักงานขอบุหรี่สูบตัวหนึ่งพนัก
งานก็กลัวตกใจก็เลยยื่นไปให้ทั้งสองเลย
จากนั้นคนร้ายก็เดินหลบหนีไปทันทีนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่า
ยังจับตัวไม่ได้แต่ไม่นานนะน่าจะจับตัวได้แล้วแหละเพราะว่ากล้องวงจรปิดสองจุดจับหน้าจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ คือเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเอามากเอาน้อยเนาะแต่มัน เป็นการขโมยไงมันเป็นการชิงทรัพย์ที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ
แล้วทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ